กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อายุทยากันหน่อยค่ะ
วัยรุ่นสิบคนรุมอีกหนึ่งคน
พูดง่ายคือสิบต่อหนึ่งคุณจมบาธาเลยค่ะ
มันมีอีกคำนึงนะที่เรียกแต่เอาเป็นสิบรุ่มหนึ่งดีกว่าเนอะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่

พยายามที่จะถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วก็ในคลิปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะ

ขอร้องว่าอย่าทำแต่ว่าสุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นสิบคน
ก็ไม่ลดละความพยายามนะคะ

แล้วก็เตะเข้าไปที่ใบหน้าด้วย

กลุ่มวัยรุ่นก็ยอมที่จะหยุดนะ

ก็พยายามที่จะเข้าไปห้ามค่ะ
คนที่เขานำคลิปนี้มาโพสต์

เขามีการระบุข้อความด้วยบอกว่า
อายุทยามันเถื่อนวัยรุ่นสิบคน
รุมทำร้ายวัยรุ่นเพียงแค่คนเดียว

ก็วิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่น

ทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย

คู่กรณียกมือไหว้แล้วก็ไม่เว้น
คนพวกนี้อยู่เป็นกลุ่ม
จะกล้ามากแต่ถ้าอยู่คนเดียว

หลาบอันนี้ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์